คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่เกริ่นกันเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน

ใช้คำว่าแปลกคือปกติเป็นคนออกกำลังกายครับ
เห็นคนออกกำลังกายมันก็ดีค่ะรู้สึกรักสุขภาพ
ก็รู้สึกไม่คุ้นตา

คือ โชว์เรือนร่างโชว์หุ่นแบบนี้มันเหมาะหรือไม่ อืม
แล้วก็มีข้อความหลวงพ่อเข้าใจวิถีชีวิตพระสงฆ์สามเณรส่งนักวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ก็จะเห็นว่าเหมือนกับมีคนที่แต่งตัวเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ชุดขาวคนนั้นนะฮะ
ถ้าเป็นภาษาปัจจุบันคือเหมือนกับเทรนเนอร์ใช่ไหม อ่า
คอยดูแนะนำว่าเล่นท่านี้นะครับเล่นท่านั้นจะได้ประโยชน์ส่วนนี้
จะมีนักวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็นคนให้การดูแลและคำแนะนำเพื่อออกกำลังกายอย่างถูกวิธี
คนกระหน่ำคอมเมนต์กันเยอะมากครับแน่นอนมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่ามันเหมาะไหมดูภาพนั้นฮะหยุดภาพนี้นิดนึง
เห็นไหมมีพระที่เดินอยู่บนลู่วิ่งนั่นนะฮะ

เหมาะหรือเปล่าล่ะปกติแล้ว พระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ในกิริยาอาการที่สำรวมใช่หรือไม่ อืมอา
แล้วไปเดินไปวิ่งอยู่บนลู่นั่นน่ะเกิดว่าผ้าผ่อนหลุดทำยังไง

อีกด้านหนึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะจริงแล้วการที่เขาจะใส่ใจดูแลสุขภาพเนี่ย

คือทุกวันนี้ของที่ได้รับบาทเวลาท่านออกบินทบาทยามเช้าเนี่ย
ญาติโยมใส่อะไร ข้าวถุงแกงร้อน
ถูกไหมข้าวราดแกงก็จะเป็นพวกกะทิของมันของหวาน
ท่านก็ฉันเข้าไปท่านก็จะอ้วนได้นะมีแต่โรคภัย ถามหาได้เหมือนกันนะ อืม
ก็หันมาใส่ใจสุขภาพไม่ผิดมั้งเราทุกคนเนี่ยการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐไม่ใช่เหรอ
ทีมข่าวตรวจสอบครับตกลงแล้วอันนี้เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่หรือมันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
เกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ครับวัดห้วยปลากั้งที่ดังเรื่องเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่องค์ขาวนั่นแหละฮะ
กลางคืนก็สวยกลางวันก็สวย วัดแห่งนี้พื้นที่กว้างใหญ่มากผมเพิ่งกลับมาเองคุณมิ้นคุณผู้ชม

คือเขาจะมีอาคารหลายอาคารแล้วเจ้าหน้าที่ของวัดให้ข้อมูลว่าที่วัดห้วยปลากั้งอยู่ที่เชียงรายเนี่ยนะฮะ
มีการสร้างห้องฟิตเนสเอาไว้จริงๆอยู่ใต้ถุนอาคารของวัด คือห้องนี้นี่ไง

เนี่ยครับ เป็นห้องห้องนี้นะ อุปกรณ์ออกกำลังกายที่มีอยู่ในห้องเอามาจากไหนอะ
ญาติโยมบริจาคครับ คือ วัดนี้เขามีศรัทธาประชาชนเยอะ อืม ค่ะ
สร้างโรงพยาบาลสร้างนู่นสร้างนี่สร้างงานสร้างอาชีพมีเด็กช่วยล้างรถ
ให้บริการคนที่เขามาที่วัดอะไรแบบนี้ฮะ ค่ะ
ก็เลยมีญาติโยมเนี่ยศรัทธาบริจาคให้อุปกรณ์เหล่านี้ก็เลยมาตั้งอยู่ในห้อง fitness center ครับ
แล้วจะให้บุคลากรพนักงานคอยดูแลและผลัดเปลี่ยนกันมาใช้บริการ
คือเปิดโอกาสให้คนภายในวัดเจ้าหน้าที่บางครั้งก็จะมีพระบ้างสามเณรบ้างมาออกกำลังกาย
ถามว่าเจ้าอาวาสท่านรู้ไหมครับเนี่ยรู้ครับ อืม
เจ้าอาวาสท่านสนับสนุนเพราะถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพ
แล้วส่วนตัวในมุมของเจ้าหน้าที่วัดก็มองว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ดี
ทำไมพระเนรจะมีสุขภาพที่ดีบ้างไม่ได้หรือ
นี่ฮะเวลาเข้าใช้เขาจะมีรอบนะ
นักเรียนอายุสิบห้าเข้ารอบสี่โมงเย็นถึงหกโมงครึ่งตอนเย็น
หลังจากนั้นพอช่วงเย็นพบค่ำไปแล้วถึงตอนดึกหน่อย
จะเป็นคิวเจ้าหน้าที่และพนักงานเพราะว่าระหว่างวันเขาต้องดูแลนักท่องเที่ยว
หรือชาวบ้าน แล้วอันนี้พระสงฆ์อยู่ในหมวดไหนคะ?
จัดอยู่ในหมวดหมู่เจ้าหน้าที่พนักงานวัดได้ไหม
ไม่ แน่ใจเออไม่แน่ใจ เหมือนกัน หรือยังไงเออนี่นะฮะ
เราไปถามความเห็นชาวบ้านครับก็ไปคุยกัน
เกี่ยวกับการที่ว่าพระเนรมาออกกำลังกายเล่นฟิตเนสแบบนี้

ชาวบ้านคนแรกบอกว่าก็เห็นว่าพระเนรออกกำลังกายได้นะทำได้
แต่ควรทำในที่มิดชิดหน่อยไหม อืม
ไม่ใช่ว่าควรจะมาแบบ โล่งแจ้ง แบบนี้ โพสต์โซเชียลแบบนี้ โพสต์โซเชี ยล
อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งมองว่าการออกกำลังกายของพระภิกษุสามเณร

และ ทุกวัน นี้ท่านก็ทำผ่านพวกกิจของสงฆ์ไง เพราะว่า
การสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นกวาดลานวัดเดินบิณฑบาต

มีเห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยครับ
คนที่ไม่เห็นด้วยเขามองว่าคือจะมาออกกำลังกายลักษณะแบบนี้
มันกลัวจะกระทบต่อความศรัทธาของชาวบ้านไหมล่ะ
คือหลายคนใช้คำว่าโลกะวัชชะหรือว่าโลกติเตียน
เดี๋ยวอาจจะเกิดคำคอมเมนต์คำคอรหาตามมา ได้ เออ
เหล่านี้ก็เป็นมุมมองความเห็นของชาวบ้านบางส่วนครับ
พระก็สวดมนต์ก็สวดมนต์ก็นั่งนานเนาะอาจจะทำให้แข้งขาเมื่อย
ก็สามารถที่จะออกกำลังกายด้วยวิธีต่างๆ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆ
ที่จะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงแล้วก็เขาสามารถที่จะนั่งสมาธินานกว่านี้ได้
ถามว่าเหมาะไหมมันก็ไม่เหมาะ เพราะว่า อ่าพระ มันไม่เหมาะค่ะ
ถ้าส่วนตัวความคิดเห็นของหนูนะคะ มันไม่เหมาะ
ถ้าจะออกก็คือต้องไม่ให้มีให้ชาวบ้านเห็นนะคะเป็นที่มิดชิดแล้วก็ไม่ต้องให้คนอื่นเห็นนะคะ
ถ้าคนอื่นเห็นปุ๊บมันก็จะกลายเป็นข่าวว่าเออเป็นพระอยู่แล้ว
แล้วทำไมคุณมาออกกำลังกายอย่างนี้ค่ะมันจะเป็นมันจะมีข้อเสียต่อพระค่ะ
คุยกับชาวบ้านแล้วคราวนี้ต้องคุยกับพระด้วยกันหน่อยครับ

รูปไหนดีล่ะครับก็ต้องรูปนี้
พระเด็จพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
เวลามีเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระก็ต้องถามมุมมองของท่านด้วย
พระพยอมบอกว่าเป็นไปได้สองทาง ทางดีเรื่องสุขภาพ
แต่อีกทางหนึ่งอาจจะเสียสารรูป

เหรียญยังมีสองด้านเรื่องนี้ก็มองได้สองมุมครับ
อยากให้พระสงฆ์และสามเณรชั่งน้ำหนักเอาเองเถิด
ถูกหรือผิดโดยพระควรจะรักษาขอบเขต
ถ้าจะรักษาสุขภาพเนี่ยควรจะรักษาสารรูปด้วย
ไม่ใช่ว่าได้สุขภาพแต่เสียศรัทธา
ดังนั้นฝากไว้ให้คิด อยากให้คิดให้ดีก่อน
การออกกำลังกายของพระโดยการออกบิณฑบาต
กวาดลานวัดก็กระทำได้เช่นเดียวกันนี่นา
หลวงพ่อพระพยอมบอกแบบนี้ครับ
กรมอนามัยครับล่าสุดเห็นว่ามีการออกคลิปมาเลยฮะ
เผยแพร่แนวทางการออกกำลังของพระ เนี่ยครับ
อันนี้คือถ้าเกิดว่าทำบนกุฏิในที่ลับตาคนหน่อย
ไม่ได้โจ่งแจ้งแบบคนเห็นหรือว่าถ่ายภาพโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย

คือยืนยันว่าพระออกกำลังกายไม่ผิดจริยวัตรของพระ
การที่พระออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งครับมองอีกด้านมันคือสุขภาพนะคุณมิ้นคุณผู้ชม
และที่สำคัญช่วยตัดกิเลสตัณหาได้ด้วย บางทีแล้วเนี่ยได้ระบายออกผ่านเหงื่อให้รู้สึกเหนื่อย
เสร็จแล้วก็เข้าจำวัดแล้วก็ตื่นเช้ามาสวดมนต์ทำวัดแล้วก็บิณฑบาต
เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่กรมอนามัยเขาทำคลิปมานะฮะ อะอย่างที่บอกนะคะ คืออันเนี้ยแล้วแต่ว่าใครจะมองมุมไหนก็ แล้วกันเราไม่ตัดสินแต่ว่าเราก็นำมาเสนอให้ดูว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แล้วความคิดเห็นในสังคมมันเกิดออกมาเป็นแบบไหนครับ